พูดคุยกันสนทนากันตอบโต้กันระหว่างหญิงสาววัยสิบหกปี
กับผู้ชายคนหนึ่งในรูปเนี่ยแต่งกายคล้ายกับตำรวจครับ
มีใจความสำคัญบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์กับมารดา
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวพี่ชายและไม่ดำเนินคดี
เนื่องจากชายคนดังกล่าวได้ตั้งด่านที่พื้นที่ชายแดน
อุบลราชธานีแล้วก็ยัดยาบ้าให้กับพี่ชายของเธอ
คือเธอเนี่ยเอามาโพสต์นะครับจนทำให้โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมากมายครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง

เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ดาของเธอแจ้งว่าพี่ชายใช้โทรศัพท์ของพี่ชายอีกคนนึง
อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็จับตัวพี่ชายเอาไว้
มีชายคนหนึ่งนะฮะโทรศัพท์มาไปที่เบอร์ของพี่ชายของเธอ
อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็จับตัวพี่ชายเอาไว้
เนื่องจากว่าตรวจพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงก็คือมียาเสพติด

และขอให้มารดาไปรับรับเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กด้วย
โดยจะมีการเสนอเพื่อไม่ให้พี่ชายหรือว่าลูกชายของเนี่ย

จากนั้นมารดาก็รับเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คครับกับชายคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
และชายคนดังกล่าวก็ส่งข้อความมาตามที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอนะฮะ
แจ้งว่าลูกชายถูกจับอยู่ที่อำเภอหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหาร
หากดำเนินคดีต้องติดคุกถึงห้าปีหกปี
หรือเสียเงินอีกประมาณสามแสนบาท
และมิหนำซ้ำครับมีข้อเสนอพิมพ์มา
จะยอมปล่อยตัวพี่ชายหากมารดายอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ทำให้บรรดาก็เอ๊ะตกใจกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันมีแบบนี้ด้วยหรือ

ไปฟังเสียงของเด็กคนที่โพสต์กันหน่อยครับ
คุณแม่จะเอายังไงตกลงจะยอมเสียเงินสามแสน
หรือว่าจะรับข้อเสนอของผม
ทีนี้คุณแม่ก็เลยตอบไปบอกว่า
ข้อเสนออะไรเขาก็บอกว่า
เอ่อคือเอาตรงๆนะครับคุณแม่
คือผมอยากมีอะไรกับคุณแม่
ให้คุณแม่มาหาผมมานอนร่วมเพศกับผมได้ไหมครับ
ค่ะ แล้วคุณแม่ก็แบบ
ตกใจอะไรอะค่ะตกใจแล้วทีนี้ทำอะไรไม่ถูก

คือครอบครัวเองเขาก็ทะแม่งทะแม่งอยู่แล้วแหละว่าทำไมแปลกหรือเปล่านะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปที่สถานีตำรวจที่ถูกอ้างนะคะว่าเป็นผู้ที่จับกลุ่มพี่ชายเอาไว้เนี่ย
ตำรวจก็แจ้งกลับมาว่าคือไม่มีการตั้งด่านแต่อย่างใดล่ะ
ซึ่งขณะที่กำลังให้ปากคำอยู่เนี่ยชายคนนี้ ที่อ้างว่าเป็นชุดจับกลุ่มเนี่ย
ส่งข้อความมาด้วย จังหวะพอดีเลย
ถูกต้องนะคะส่งข้อความมาสอบถามว่าจะยอมรับข้อเสนอหรือเปล่า
หากไม่รับก็เตรียมหาศพพี่ชายเลยหรือจะรับข้อเสนอใหม่
ให้บรรดาถ่ายรูปอวัยวะเพศส่งไปให้ดูทาง เฟซบุ๊ก
ถึงจะยอมปล่อยตัวพี่ชายออกมา ยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปอีก อ่า

ด้านพนักงานสอบสวนท้องที่ที่ถูกกล่าวหาที่ถูกกล่าวอ้างในจังหวัดมุกดาหาร
เห็นข้อความสนทนาทั้งหมดทีนี้วางแผนเลยค่ะ
มันดายอมรับข้อเสนอแล้วก็ให้ไปเจอกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แต่คาดว่าชายคนนี้จะไหวตัวทันก็เลยส่งข้อความบอกว่ามีตำรวจแล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย
จนกระทั่งล่าสุดก็ได้รับการติดต่อทาง เฟซบุ๊ก อีกครั้ง
โดยครั้งนี้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจได้แจ้งว่าปล่อยตัวพี่ชายแล้ว
แต่ว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปให้การกับตำรวจอย่างเด็ดขาด
ซึ่งวันต่อมาพี่ชายก็กลับบ้านด้วยอาการมึนงงจำเหตุการณ์ไม่ได้
โดยเงินก็หายไปห้าร้อยบาทด้วย
ที่สำคัญนี่ทำไมถึงจำเหตุการณ์ไม่ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
จากนี้หญิงสาวที่โพสต์ก็ยังกล่าวทิ้งท้ายบอกว่า
ตอนนี้คนในบ้านยังรู้สึกหวาดกลัวงงครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีนั้นไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเอาราวอะไร
เพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่พี่ชายก็ปลอดภัยนะครับ
แต่ก็ยังสงสัยว่าบุคคลทั้งสามนั้นเป็นตำรวจจริงหรือไม่
รวมไปถึงอยากให้สังคมรับรู้เพื่อความปลอดภัย
ป้องกันตัวกับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ให้เกิดกับครอบครัวของใครทั้งนั้นอีกนะครับ
เห็นเหตุการณ์นี้แล้วเป็นยังไงคุณทัศนัย
ผมก็งงเหมือนกันงงเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้

เพราะว่าผู้ชายนั้นก็งงจำเหตุการณ์ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
คาดว่าตำรวจคงจะสอบสวนต่อเพราะว่าทางบ้านเองทางครอบครัวนี้ก็คงจะสงสัยกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับคุณผู้ชมระวังนะฮะใครมาอ้างตัวแบบนี้หรือว่าจะมีการเสนอแบบนี้มา

แบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายไป นะคะ ใช่ครับ อืม